เป็นเมเป็นเหมียวหรือว่าเป็นมดดำ
คุณพระดำตอนนี้รถติดบอกว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา

แล้วอยู่ตรงไหนมาทันเหรอ น่าจะทันน่าจะทัน

ไม่รู้ ไม่รู้ไปตามอะไร จะบ้าเหรอ

สวัสดีฮะ นี่ สวัสดีครับ
อุตส่าห์มารับพี่เขาพี่นิทิศ

เป็นพระเอกเลยเสี่ยงชีวิตฮะ

ไม่กลัวตายเหรอฮะวินาทีนั้น

พี่ทำยังไงเอารถชนเขาเข้าไปเลยหรือยังไง ครับ
ขับไปแล้วก็ชนเขาให้ล้มครับ โอ้โห

ชนจะตอนแรกเขาบอกว่าจะให้มดดำลอง

คุณแม่ม้ากับคุณกัญชัยไหมฮะ

อยากเจอขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า
แน่นอนวันนี้เราอยู่กับวินมอเตอร์ไซค์ฮะ
เรียกได้ว่าเป็นพลเมืองดีที่หลายๆคนกำลังจับตามอง

เดี๋ยวจะถามอะไรเดี๋ยวตอบโต้อะไรเดี๋ยวค่อยว่าได้
แต่ที่แน่เนี่ยในกล้องวงจรปิดเนี่ย

นายนิทิศอิ่มรสเนี่ยนะฮะ
เขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

คนที่เข้าไปปล้นร้านปืน

ก็มีผู้ร่วมแก๊งอีกสามคน

ใช่ ไม่สำเร็จ แต่ว่าไม่สำเร็จ

ถูกปืนยิงได้รับบาดเจ็บ
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกัน

ของสูตรรับดาวมรุตยูโหนดังก็ออกมาทำนายกันพร้อมเพลียงกันเลยนะครับ
ก็เหล่าโหราจารย์นะฮะชื่อดังของไทยต่างออกมาทำนายกันนะครับว่า
ในเวลาตีห้ายี่สิบสามนาทีนะครับของวันที่หกปีนี้
คือเมื่อวานนี้เลย นะครับเป็นวันที่ดาวมฤตยูเคลื่อนจากราศีมีนเข้าราศีเมษนะครับ ใช่เมื่อวานนี้แหละ
หรือดวงเมืองแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอยู่เจ็ดปี ที่ อืม
นี้เนี่ยวันก่อนอาจารย์ช้างได้มาแล้วก็ได้มีการยืนยันนะครับว่า
จริงแล้วดาวมุตยูเนี่ยจริงแล้วพี่รู้มันคือดาวอะไร
ทีนี้เขาบอกว่าทำไมถึงได้ แปดสิบสี่ ปีถึงได้วนมานะฮะเจอมาทับประทับดวงเมืองได้
กว่าจะ ย้อน กลับมาทีเนี่ย ก็ใช้ เวลานานมากแต่พอมาอยู่ปุ๊บเนี่ย กว่าจะมาที นึงโอ้ ยแม่
เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องโดนก่อนเลยเนี่ยคือคนที่เกิดราศีเมษ
ซึ่งเป็นราศีเดียวกับดวงเมือง
ถูกต้องนะครับโลกเราก็คือราศีเมษเหมือนกัน
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเหมือนเกาะ
เหมือนเกาะนะครับก็จะฝนตกมาเนี่ยก็จะตกทั้งเกาะ
เพราะฉะนั้นคนทุกราศีขอเงียบสักนิดนึงนะครับ
คนคนทั้งเกาะ อันนี้ของคุณอันนี้อะไรครับเนี่ยนะครับขอส
สชคะทำรายการแล้วก็แบบว่าเปิดโทรศัพท์
ก็อย่างนี้นะฮะก็คือว่าเปรียบเสมือนโลกเราเป็นเกาะเกาะหนึ่งมีฝนเข้ามานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝนก็จะตกเนี่ยตกทั้งเกาะแต่ถามว่าเวลาลมมาฝนมาโดนอะไรก่อน ใช่
โดนโป๊ะก่อนโป๊ะโป๊ะกลางทะเลเนี่ยคือเปรียบเสมือนเมษราศีเมษที่
ตีไปโกนไปเอ็นมาอย่างนี้นะครับส่วนราศีตุลเป็นราศีที่สองจะต้องโดน
เปรียบเสมือนว่าเป็นโต๊ะผ้าใบเก้าอี้ผ้าใบตั้งอยู่บนหาดทราย กระพืออย่างนี้
คือสองราศีเนี่ยโดนหมดนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดในราศีนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นเดือนเกิดของคุณนะฮะเป็นเมษหรือว่าเป็นตุลหรือลักษณะ
คือเวลาที่เกิดก็โดนเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าให้ไปไหว้ที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองได้
ถ้าจะไปไหว้เนี่ยเขาแนะนำให้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะครับ แล้ว
เพราะว่าสารเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีบทสวดให้บทสวดโสรส
เพราะว่าสังฆราชแพรเนี่ยเคยทำบทสวดนี้ขึ้นมานะฮะ

นี่แต่หมอลักษณ์ดิหมอลักษณ์เขาบอกอย่างนี้จ้ะ

มีมีนมีเมษมีตุลมีกรกฎแล้วก็มีมังกร
นี่ดูสิเขาบอกมีนะอย่างที่เมฆเมื่อกี้คุณบอกใช่ไหม
บอกหากได้ทำงานต่างแดนนะจะโชคดีมากเลย
ดาวก็จะเป็นดาวเงินเดินหน้าอย่างรวดเร็วด้วย
และตุลนะเขาบอกว่าการต่อสู้ดิ้นลนเป็นลาบนะ
ชีวิตก็จะรุ่งโรดนะผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนนะ
ให้ขยันแล้วก็ทำจะประสบความ

ไม่หรอกไม่หรอกเรียนว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ย
ไม่ค่อยชอบให้ใครแบบว่าเศร้าหมอง
ทุกครั้งแล้วที่ในแต่ละตอนตั้งแต่ปีชง
บอกว่าอันนั้นจะชงนู่นนั่นจะโดนอันนี้

เปลี่ยนบุคลิกตัวเองทำอะไรให้มันดีทุกอย่างมันจะดี

แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเมื่อวานเนี้ย
ใครไม่ได้ไปไหว้นะฮะ

เวลาผู้ใหญ่เข้าไปพี่ม้าเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุเยอะแล้ว

หิมะก็จะเอ็นดูอ๋อเออมันเด็กมันไหว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ทำไมเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดเด็กคนนั้นรู้สึกตัว
แล้วกลับมาขอโทษครับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้เอออันนี้แหละ

แต่วันนี้ที่คุณรู้หรือพรุ่งนี้คุณรู้

ขอโทษด้วยพอดีเราไม่ได้ไม่ว่าง

อันนี้คือเป็นเรื่องราวของดาวมุตยู
ที่ทัพดวงเมืองนะครับ

ไป มาแล้วเหรอ ทำไมอีกดาวมฤตยูอะไรอีก

ว่าดีไม่ได้ว่าจะนู่น

นั่นแล้วนั่นน่ะพาผัวไม่ใช่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คุณนะฮะคุณ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับอะคุณพระดำมานั่งนี่ เดี๋ยวมาตีปงตีปากเลย นั่งนู่น สวัสดีฮะ
คุณนิธิอิ่ม นะคะ ครับ สวัสดีครับคุณนิธิ เมื่อกี้นี้ที่ผมจะถามคุณนิธิไม่ใช่เรื่องอะไรมีอยู่เรื่องเดียว
คุณให้คุณมดดำซ้อนท้ายมาเนี่ยข้างหลังเจ็บไหม เหมือนมีเหมือนมีอะไรแทงคุณเจ็บเจ็บ ว่าอีบ้า ฉันไม่ใช่พี่ม้าโอ๊ยไม่ใช่พี่ม้าลืมไปว่าขอโทษพี่ม้าไม่มีแล้ว มาไม่มีแล้วคุณ

คนจัดเรื่องของพี่ขึ้นมาเองวันนั้นอะ เรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องอะไร ใครแล้วมันเลิก
ก่อนจบก่อนนี่เรื่องต้องเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันนั้นเกิดมีการปล้นปืนขึ้นที่ คุณรู้ได้ไงฮะว่ามันเป็นการปล้น

เสียงปืนประมาณ สามสี่ นัด ครับ ก็ผมนั่ง ปังปังปัง พี่ทำยังไง
ที่วินก็เดินออกมาดูตรงทางออกสามยอดพลาซ่า ไม่ห่างครับประมาณไม่ถึงห้าเมตรครับ มันห่างไหม
ไม่ครับเพราะว่าได้ยินเสียงปืน

ช่วงที่เดินไปคนร้ายที่ผมตามไปเนี่ย

คือคนนี้ใช่ไหมครับ

คนนี้ไม่ใช่คนนี้วิ่งหนีขึ้นรถไฟไป

ไม่ใช่ผมครับอีก คนหนึ่ง ไม่ใช่ ไหนอันนี้ใครอะ อันนี้อันนี้คือคนร้ายวิ่งอยู่นี่ใช่ไหม นี่พี่ขับชนเลย มาวิ่งไล่กัดด้วย ใช่ครับ นี่เหรอ เลย ครับ แล้วอีกคนหนึ่งคือใครเสื้อ
ขาวนั่นใครคะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ครับ ก็ช่วยกันเหรอ ก็มาช่วยกัน พลเมืองดี
ซึ่งในระหว่างก่อนที่พี่จะมาเจอเขาเนี่ย

ก็ที่ทราบมามีทั้งหมดสี่คนครับ

เหลืออีกหนึ่งคนที่วิ่งหนีมาเนี่ย ครับ
พี่กลับเอารถมอเตอร์ไซค์

พี่นี่ก็แส่หาเรื่องเหมือนกันนะฮะลึกเนี่ย

คุณกล้าตัดสินใจยังไงถึงได้พยายามจะขับ

แรกก็คิดว่าเดินไปดูแล้วก็เห็นคนร้ายสวนออกมา

เพราะมีตรงป้อมยามตรงนั้นมีคนโดนยิงอยู่

ก็เลยให้เพื่อนที่วินอีกคนนึงขับไปอ้อมไปทางด้านหลังสวน

แสดงว่าหนีไปได้คนหนึ่งที่หนีบนรถไฟเป็นหัวหน้าใหญ่

ในขณะที่คุณตามไปอย่างนี้คุณไม่คิดเหรอว่าเขาก็จะมีปืนแล้วหันมายิงคุณ

ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเขาเป็นคนร้ายเราต้องตามจับให้ได้ครับ

ว่ามีอยู่สองคนคนหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแต่พี่เนี่ยมาช่วงแจ็คพอร์ตไปตรงเขาพอดีเลย
ครับผมไปเจอเขาตรงปากทางออกสวน
ขอโทษนะฮะพอหลุดจากกล้องเมื่อกี้นะฮะเขาวิ่งหนีไปพี่ตามไปอีกไหม
ผมตามครับผมขับมอไซค์อ้อมไปดักอีกทางหนึ่งเพราะว่า เขาปีนกำแพงไปแล้วเขาชาวบ้านบอกทางนู้นมันออกได้พี่ผมก็เลยอ้อมไปทางนู้นเพื่อจะไปดัก อ่า เจอ

คือเขาเข้าไปแอบในบ้านไม่มีบ้านล้างอยู่หลังหนึ่งครับ อ๋อ

ก็ผมให้คนแจ้งตำรวจประมาณสักพอผมขับรถไปประมาณสักไม่ไม่เกินไม่ถึงห้านาทีครับตำรวจก็มา ครับตำรวจ

ถ้าเกิดลองมาเดี๋ยวออกมาปุ๊บพุ่งชนเลย
ครับถ้าเห็นเราก็จะดักจับนะครับ

เพราะตอนที่ที่เจอเขาซึ่งซึ่งหน้าตอนเดินออกจากสวน คือ ออกจากสวนเนี่ยคือผม ดูเขาแล้วเขาไม่มีปืนนอกจากกำโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องหนึ่ง

ทีนี้พี่ทราบสาเหตุหรือยังว่าทำไมก็ถึงต้องมาป้นร้านปืน

ที่เมืองจีนก็บอกมูลค่าของปืนที่ไปขายที่เมืองจีนเนี่ย

ไม่แล้วทำไมเขากล้าพ่นยังไงตอนนั้นมันกี่โมงกี่ยาม
ประมาณเก้าโมงเก้าโมงสี่สิบนาที

พี่เก้าโมงสี่สิบถ้าสมมุติเราจะพูดจริงเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังอยู่กับตัวเอง
ทุกคนกำลังวุ่นวายกับชีวิตตัวเองอยู่
เพราะร้านปืนเท่านั้นเขาจะเปิดประมาณเก้าโมงสิบโมง

เหตุการณ์ในวัน นั้นผ่านมาแล้วเป็นฮีโร่ อ๋อ ครับ

เดี๋ยวคุยต่อ อยากรู้เยอะมาก เดี๋ยวคุยกันต่อ เมื่อกี้ไม่เจ็บหลังนะ นะฮะ ปากเสียตบ
ผมกลัวปืนมดดำจ่อหลังพี่อยู่เมื่อกี้ตอนเขาค้อนมอเตอร์ไซค์มา ไม่มี ไม่มันปืนสั้นไม่
โอเค โอเค อะเห็นไหมล่ะ ก็ผมบอก แล้ว ไม่มี ปัญหา อะไรกลัวกลัวมุมกล้องกันไหมตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับพี่นิธิอิ่มรสนะคะซึ่งเป็นฮีโร่วินมอไซค์นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อเพราะว่าเขาเนี่ยได้ช่วยในการจับโจรจีนนะฮะที่จะไปปล้น ปืน อยู่ แถวเจริญ อ่า เมื่อกี้ พี่ม้าสงสัย ว่ายังไง
ที่เขาเล่าว่ามีเสียงปืน ปัง ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคุณได้ยินเสียงปืนดัง ตำรวจอยู่แล้วเหรอตอนนั้นนะ ครับ
คือตอนนั้นผมไม่ทราบว่าตำรวจอยู่หรือเปล่าครับ
คือว่าที่ได้ขับมาคือตำรวจเขามาซื้อซองปืน
พอมารู้เอาทีหลังว่ามีตำรวจคนนึงมาซื้อซองปืน
ครับผม เอางี้ไหมพี่พี่ลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังก่อนเล่าสิว่ามันเป็นยังไง
ตุการณ์วันนั้นเอาโดยละเอียดหน่อยอะ คือประมาณสักเก้าโมงสี่สิบนาทีครับประมาณนี้ ครับ ผมได้ยินเสียงปืน ผมนั่งอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์เพิ่งรอรอผู้โดยสาร ครับ
ฮะ ก็ได้ยินเสียงปืนดังประมาณ สามสี่ นัด ผมก็เดินออกไปดูกับเพื่อนอีก สาม คน ครับ อืม
ครับผม ปรากฏว่าช่วงที่เดินออกไปคนร้ายคนหนึ่ง
ก็วิ่งออกมา ก็คือเป็นปรากฏตามภาพที่พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป วิ่งสวนออกมา
ครับผม หลังจากนั้นก็ผมก็เดินไปดูตรงป้อม ถูกไหมครับเพราะหลังจากนั้น
ซึ่งมีคนนอนเจ็บอยู่ก็เข้าใจว่าคนนี้ต้องเป็นคนร้ายแน่ก็เลย กลับมาที่รถมอไซค์ อืม
แล้วก็บอกเพื่อนไปขับมอเตอร์ไซค์ไปอีกทางหนึ่งคือด้านหลังสวน คือ
แล้วผมก็อ้อมไปด้านด้านหน้าของสวน แล้วก็ไปถึงประตูด้านหน้าสวนทางทางซ้ายมือ มันจะมีประตูสองข้างใช่ไหมครับ ก็เข้าไปถามยาม ฮะ

รมมานี่ ครับ เมื่อกี้อีกหนึ่งคำถามที่คนถามที่โดนยิง ครับ
เจ้าของร้านโดนยิงถ้าใครติดตามข่าวอาจจะรู้กันอยู่แล้ว ไม่โดน
เจ้าของร้านโดนอะไรไหมฮะ ก็โดนมีดคนร้ายแทงครับ
โดนมีดคนร้ายแทง อันนี้คือเหตุทั้งหมดเนี่ย ครับ
หลังจากที่พี่ไปจับคนร้ายมาไปไล่ชนแล้วพี่กลับมาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่คนเล่าให้พี่ฟังทั้งหมด
โดยโดยรวมและประมวลแล้วเนี่ยเรื่องมันก็คือว่าเป็นโจรชาวจีน
บุกเข้ามากี่คนฮะ สี่คน นะครับ สี่คนครับ ครับ
สี่คนนี้มาทำทีท่าอะไรยังไงบ้าง ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด
ครั้งแรกเลยจอดอยู่ที่ตรงสวน ด้านหน้าของสวน ฮะ อืม
แล้วก็ขี่มอไซค์เข้ามาข้างใน ครับแล้วก็เป็นจังหวะเดียวที่เจ้าของร้านปืนที่เขาปล้นเนี่ย อืม
เปิดร้าน สี่คนนี้ก็เข้าไป ครับ อืม ครับ แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ย
ครับ แล้วก็ตอนแรกใช้ปืนก่อนครับ ทำร้ายเจ้าของร้าน ใช้ปืนก่อน เขามีปืน
เป็นปืนอะไร เป็นปืนปลอม อ่า เป็นปืนปลอมบีบีกัน ที่ที่ทราบมาครับ ครับ
หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็เจ้าของร้านเขา ต่อสู้ต่อสู้ครับครับ ต่อสู้ไหมต่อสู้อ่า อืม
ก็เกิด ยื้อแย่งกันจนคนร้ายใช้มีดแทงเจ้าของร้าน บังเอิญว่าณเวลานั้นนะ
มีตำรวจ ใช่ครับมีนอกเครื่องแบบหรือไงฮะ ในเครื่องแบบคน
เครื่องแบบคนหนึ่งครับมาซื้อซองปืนอยู่ร้านถัดไปประมาณสักสิบเมตรสิบยี่สิบ
เพื่อที่จะป้นปืนเนี่ยนะนี่นะฮะคือคนนี้
แต่ในที่สุดกำลังจะขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟไปแล้ว
เขาจะไม่ได้เอาปืนมาวางวางเหมือนร้านขายของทั่วไป
ปืนจะอยู่ในเซฟถูกต้องไหมฮะ
ปกติแล้วถ้าปิดร้านเนี่ยเขาจะเก็บปืนเข้าเซฟหมด
จะไม่มีปืนออกมาโชว์ระหว่างที่ปิด
ว่าถ้าสมมุติว่าพอตอนที่เปิดร้าน

ครับคือยังไม่ทันที่จะเอาออกมา
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เนี่ยเราอยากรู้คุณนิธิเนี่ย
พอตอนนั้นเนี่ยคุณให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยไปดักไว้ที่ประตูด้านหนึ่ง
แล้วคุณก็วิ่งขี่ตามไป
ขี่มอไซค์อ้อมไปทางอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง

ตอนไปถึงไม่เจอครับแต่ก็ถามคนไปเรื่อย
คือตรงสวนประตูแรกที่ผมผ่านไป

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขารับดูดซ่วมอะไรประมาณนี้ครับ

ผมไม่เห็นผมบอกถ้าเห็นก็ดูให้หน่อยพี่จับไว้เลยนะ

ก็ขี่เข้าไปก็วกเข้าไปข้างในเลยครับ
ข้างในมันจะมีที่จอดรถยนต์สำหรับสวนที่คนออกกำลังกาย
ก็ไปถามยามพอดียามเขากำลังโบกรถอยู่
บอกพี่เห็นคนร้ายไหมครับใส่ชุดดำ
ยามก็บอกนั่นน่ะมีอยู่คนหนึ่งถอดเสื้อผ้าแล้วก็เพิ่งเดินออกไป
ตามเข้าไป ตอนนั้นคือคุณขี่มอไซค์อยู่ ครับ ขี่มอไซค์อยู่ครับก็เลยขึ้นฟุตบาทตาม
เข้าไปเลยไปดักฝังหน้าเขาไว้ ฝังหน้าไว้ก็ถาม อืม ฮะ

จ้างเราไปส่งอะไรประมาณนั้นอะ แต่ตอนนี้ผมก็ไปพูดว่าคนร้ายแบบ เออ
วิ่งเลยครับ ครับรีบวิ่งเลยพอวิ่งผมว่าเอาใช่แล้วผมก็เลย วิ่งเลย
วดมอไซค์ตามไปจนไปเข้าซอยที่สองหลังจากเลยเลยคุบไปแล้ว
ก่อนถึงซอยสิริชัยหนึ่ง
เข้าไปไว้ประมาณเกือบสุดซอยผมก็ตัดสินใจชนเพื่อจะให้เขาล้ม
เขาก็ลบจริงครับแต่ว่าพอลบปุ๊บผมก็
ขึ้นวิ่งหนีไปก่อน ปรากฏว่าเขาลุกวิ่งขึ้นไปเลี้ยวขวาไป
ตอนนี้ผมก็กลับมาที่รถว่าจะตามอีกปรากฏว่าซอยนั้นมันตัน
ก็วิ่งไปเพื่อจะกระโดดฟ้าขาเขาแต่ว่าไม่ทัน
พี่ก็เลยขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปดัก ไปดักอยู่ข้าง ออกไปอีกซอยหนึ่ง
จนในที่สุดก็ได้จับตัวเข้ามา ครับ แล้วจับได้ยังไง
ก็ตำรวจล้อมอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า
เขาก็ไม่กล้าเพราะว่าไม่ทราบว่าคนร้ายจะมีปืนหรือ
เปล่า ครับ ครับ เออ โอเคตอนนี้ข่าวมันแชร์ออกไปมากแล้ว ตอนนี้พี่เป็นฮีโร่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึก หมา หมาวิ่งไล่ หมาวิ่งไล่กัดด้วยนะนั่นน่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยครับเพราะแต่ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรว่า
ชอบช่วยคนอย่างนี้อยู่แล้วป่ะฮะก็ปกติก็จะเป็นคนอย่างนี้ครับ
เคยเจอเหตุการณ์ตื่นเต้นอะไรในชีวิตอย่างนี้อีกไหม?
พอดีกำลังจะหนีเราก็โดดไปล็อกคอไว้

เล็ก แต่ใจพี่ใหญ่มากอืมชื่อเล็ก เนี่ยอืม
แสดงว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นกันอยู่เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า
คุณคิดว่าถ้าสมมุติคุณอุทิศตัวเอง
เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมคนเล็กคนละหน่อยได้คุณทำ

สันฐานคนร้ายอะไรประมาณนี้ครับให้สังเกตครับ ใช่ใช่

เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพี่เล็กแต่ใจใหญ่ต่อ
แล้วกับคุณนายม้าล่ะฮะ ชมพู่เขายังพูดว่าอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เคลียร์พรุ่งนี้
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่มาผมไม่อยากอยู่ในที่เกิดเหตุอีก
โอ้ยตาขาว ไม่เอาพี่เคลียร์ไปเองผมไม่เกี่ยว
หนุ่มต้องภาพพจน์ดีตลอดไหม ผมสถาบันครอบครัว
นี่ตัวชงตัวดีเลยเนี่ยตัวชงถามอยู่นั่น
ถามจนฉันบอกว่าให้ไปถามคนอื่นแล้ว
ไม่ใช่แล้วชมพู่เขาคิดยังจะคุยกับคุณนายม้าอยู่ไหม

ใหม่ดาวิกายันไม่ไฟ่ชมพู่อริยา

เมินก็ไม่ต้องทำสามแซ่บด้วยกันแล้วมั้ง

ตึงไปแล้วก็ไปขี่มอไซค์ใครจะไปเห็นก็ใส่หมวกกันน็อก

คุณนายม้าทำไมผูกคอทุกวันเป็นอากาศร้อน
เออพี่ม้าเป็นอะไร เป็นอะไรอะเอาออกมันไม่สุภาพเข้าใจไหม
นี่การผูกผ้าพันคอมันไม่ได้สุภาพตรงไหนไม่สุภาพตรงไหน

ไม่ได้เกี่ยวกันร้อนไม่ร้อนก็กระบานฉัน
มันเหมือนกับคนที่เป็นกระสือแล้วถอดหัวไปแล้วคอมันหลุดเข้าตัดเข้ามาแล้วมันเป็นรอย

ถามจริงโดนเฮียชิวดูดมาเหรอ?

วันนี้เป็นฮีโร่ในสายตาหลาย ๆ คนได้มีโอกาสช่วยเหลือคนมาแล้ว อย่างที่บอกว่า ครับ
พี่อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ทางบ้านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาครั้งนี้

ให้เขาป้องปังป้องกันตัวยังไงหรือ

ฝากเพื่อนวินทุกคนก็อยากให้ช่วยกันสอดส่องดูแล

แลสังคมกันหน่อยและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวคือเราต้องดูผู้ร้ายด้วยว่าเขามีอาวุธหรือเปล่า

สำคัญมากอย่างผมนี่ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดถึงเรื่องอาวุธคนร้าย
เพียงแต่ว่าคือเราจะตามเขาไปให้ได้อย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย

ไม่ใช่ว่าบางทีเขาชักปงชักปืนอะไรออกมาอย่างนี้นะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ

เผื่อคนอยากจะไปซ้อนเดี๋ยววันหลังไปแถวนั้นจะไปซ้อนนะ
พี่เล็กได้ดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบ้างไหมฮะ

พี่ม้าใหม่แล้วก็ชมพู่ใครสวยกว่ากันสามคนนี้

นี่หน้าหนึ่งเขาก็พาดหัวเบลอเบอร์เทอร์เนี่ย

ยันใหม่ยันไม่ไฟ่ชมพู่เมินเจ๊ม้า

มดดำไม่คุณคุณเป็นพิธีกรอย่าเรียกอีสิ

ผมก็ไม่เกี่ยวนะวันนั้นผมเป็นคนที่ห้าม

งานเข้าอย่างจังใหม่ดาวิกาหลังจากถูกพิธีกรปากคม
ม้าออนภา นะแฉในรายการข่าวใส่ไข่ว่า
เน็บนางเอกรุ่นน้องในแก๊งอย่างใหม่ดาวิกา
ก็วันนั้น พี่ทำ วันนั้นพี่ทำ หน้าแบบ นี้เลยแบบเบะ ปากเบะปากไหมเบะปากไหม
เบะเบะปาก ใช่อืมพี่ทำอย่างนี้
แต่หนุ่มทำชั่วกว่านะอย่างนั้นถ้าหนุ่มถ้าหนุ่มชั่วกว่า

ไม่ใช่เลยวันนั้นนะจะขอบอกเลยนะเอาเทปย้อนกลับมาดูได้เลยทันทีนะ
ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะแม่นางคนนี้เท่านั้น

ฉันขอบอกคำเดียวเลยนะว่าไม่ได้เอ่ยชื่ออะไร
เสร็จแล้วเนี่ยเธอมาถามฉันว่าฉันรู้อะไรไหม

ยอดนี่คือช่างแต่งหน้าประจำของของชมพู่ที่อยู่ใน
พูดจัดการเราเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว

ยอดนี่มันจะเป็นช่างแต่งหน้าประจำอยู่ชมพู่ในรายการสามแซ่บไงเล่า

ขอบอกตามตรงนะเวลาเราอยู่ในรายการ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ไม่เคยจะเอาเรื่องอะไรมาเมาส์เลย

ตายแล้วเห็นไหมล่ะ ตกลงเขาถูกกันไหม
เนี่ยมาถามฉันอีกแล้วฉันจะไปรู้ไหม พี่ก็ต้องเคลียร์

ไม่มีการเล่าอะไรใดทั้งสิ้นเลยก็นะ

ถ้ามันไม่ได้เรื่องจริงก็ไม่ต้องเดือดร้อน
จบ จบ ขอบคุณพี่เล็กครับ
อันนี้ก็เริ่มโมโหแล้วนะ ขอบคุณมาก
คุณเล็กอันนี้เริ่มโมโหจริงแล้วเว้ย

ตกใจ ว้ายคุณ
แองจี้ เอาโอเคเวลาหมดแล้ว
ขอบคุณมากพี่เล็กวันนี้ที่ให้เกียรติรายการของเรา